พูดถึงเรื่องวิถีชาวบ้านวิถีการทำมาหากิน
ต้องรายการใหม่นะคะทางไทยรัฐทีวีของเราคุณผู้ชม
มีนาคมวันจันทร์เจอแน่นอนค่ะ รายการเศรษฐีป้ายแดง

ก็มีพิธีกรพี่ป้องนวัดโอ้โหเขามาร่วมทีมกับคุณเนยโชติ
ใช่คุณผู้ชมนะคะรวมไปถึงสองพิธีกรนะคะ
คุณอาร์มชนะใบตองรัชตะวัน
คือคุณผู้ชมต้องดูนะคะห้ามพลาดเพราะว่าดูก่อนรวยก่อนนะคะ
สลัดความจนตั้งต้นเป็นเศรษฐีป้ายแดงดูก่อนใครเลยคุณผู้ชม
ใครอยากเป็นเศรษฐีนะคะพลาดไม่ได้ค่ะ
ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีที่เดียวเท่านั้นคุณผู้ชม